คุณอ้ำอธิชาตินั่นเองนะคะ

อายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี

มือทาบอกพี่อ้ำจ๋าสี่สิบเอ็ดปี

ใช่ผิวพันธุ์ก็ยังดีอยู่เลยอะพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะวันสำคัญของหนุ่มอ้ำทั้งทีนะคะ
งานนี้พี่นัทมีเรียภรรยาสุดที่รักค่ะ

รวบรวมภาพโมเมนต์ต่างของสามีนะคะ
มาลงไว้ในไอจีเพื่อจะโวยพรนี่แหละ

หรือจะเป็นฟิลแบบน่ารักน่า
รักนะคะหอมน้องหมาจุ๊บหน้าผากเมียอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
พี่นัทเนี่ยเขียนฟิลแบบกรอนนะคะไว้ว่า
ถึงเวลาวันเกิดอ้ำพี่ขอปล้ำน้องสักทีได้ไหมหนอ
พอกันทีอย่ายึกยักอย่าได้รอ
ไซโซคอเริ่มต้นวันนี้เลย พี่คริส Happy Birthday
กรอนสวนกลับของพี่พอได้ไหมจ๊ะน้อง
เขาแซวกันเนาะ เออนะคะ
ก็ขอให้พี่อ้ำก็เขาบอกด้วยนะว่า
คิงคองน้อยกลอยใจของพี่
มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะคะ
สมหวังสำเร็จแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีงามตลอดไป

ออกตัวแรงเลยว่าเขาเป็นภรรยาอีกคนนึงนะคะ

ลงภาพซบอกพี่อ้ำไปเลยค่ะ

เออแกคือผู้ชายที่เราโคตรรักมากเลย
ขอบคุณที่มีแกเป็นคนช่วยประคองให้ฉันมาตลอด
หลงรักแกยังไงเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ทุกวันนี้ก็ขาดแกไม่ได้เลย

อวยพรได้สวีทหวานเวอร์กว่าภรรยาเขาอีกอะ
ยังไม่หมดโคตรรักแกเลยอ้ำสามีของฉัน

สรุปคือของใครกันแน่เป็นงงนะ

พี่หนุ่มกัญชัย ถามว่าใคร

อันนี้แสดงถึงว่าความเขาแบบสนิทสนมกันมาก

มีโมเมนต์ที่แบบสนิทไม่สนิทไม่รู้แต่สนิทมากเลย
เป็นภาพที่แบบว่าน้องปีใหม่เพิ่งเกิดมาอย่างนี้
แล้วก็พี่อ้ำพี่นัทร่วมแสดงความยินดีนะคะ
เรียกว่าสื่อให้เห็นถึงความเป็นแบบมิตรภาพทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วก็เขียนโวยพรว่าสุขสรรค์วันเกิดพี่อ้ำที่รัก
อยู่กันมาจนเป็นลุงอ้ำแล้ว

วันเกิดปีนี้ขอให้เพื่อนรักจอมพลัง
จะกี่สิบปีเนี่ยก็ขอให้แรงดีไม่มีตกนะคะ

ให้คนรอบข้างเสมอก็แล้วกันเนาะ
แต่ว่าเขาเป็นห่วงบรรยายสุขภาพกันนะคะดูแลกันตลอดเลยนะคะ
ยังไงอะ นางชอบแบบจักจี้เอวเอยอะไรอย่างเงี้ย